นายกรัฐมนตรีตอบคำถามเรื่องนี้
เรื่องของสินค้าราคาแพงว่าตกลงแล้ว
นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลจะช่วยเรายังไงได้บ้าง
คือถามหมดเลยนะคะทั้งเรื่องของราคาเนื้อหมู
ราคาไก่ราคาน้ำมันโอ้โหถามหลายเรื่อง
รวมไปถึงใช่ถามย้อนกลับไปว่าแล้วแบบนี้ราคาของมันแพง
แล้วค่าแรงจะขึ้นให้ไหม โอ้โหนี่ค่าแรงนี่ก็สำคัญ
นี่ค่ะถามทุกเรื่องเลยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีตอบแบบนี้นะคะ
บอกว่าได้สั่งให้กระทรวงพาณิชย์ไปสำรวจตั้งแต่ต้นทาง
ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนอย่างเช่น
หมูต้องนำเข้าจากต่างประเทศไปผลิตลูกหมู
ส่งเสริมผู้ค้ารายย่อยสำรวจหมูแช่แข็งในสต๊อก
ระงับส่งออกทั้งหมดสิ่งต่างเหล่านี้ลองไปหารือกันดู
หมูตายไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายกบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าแล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะ
ขั้นตอนเรื่องของราคากว่ามันจะมาถึงปลายทางหน้าตลาด
มันไปมีปัญหาอยู่ตรงไหนบ้าง
ทีนี้ค่ะถามถึงเรื่องของราคาน้ำมัน
ถามถึงเรื่องของค่าแรงจะขึ้นให้ไหม
นายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงลองฟังดูนะคะ
แต่ทำไมหมูมันถึงขาด
นั่นแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการ
มันมีคนไปทำอะไรหรือเปล่า
แล้วหลายอย่างก็พยายามที่จะขึ้นราคาตามมา
โดยไม่มีเหตุผลที่สมควร

เพราะฉะนั้นอย่าให้ประชาชนเดือดร้อนมากกันแล้วกันนะ

ไม่ใช่น้ำมันขึ้นบาทนึง
สมมุติอะไรขึ้นบาทเดียวไอ้นี่ไปขึ้นห้าบาทมา

แต่เธอต้องหาเงินมาให้ได้ก่อนนะรัฐบาลจะต้องมีเงินก่อนนะ
จะหาเงินมาจากไหนในการขึ้นค่าแรงให้
แต่สินค้าราคาแพงนายกบอกว่าถ้ามันแพงแบบไม่มีเหตุผล
ประชาชนก็ไปร้องสคบได้แล้วก็จะตรวจสอบถึงที่มาของราคาแพงเหล่านั้น
ส่วนค่าแรงขั้นต่ำก็ต้องไปเอาเงินมาก่อน
เงินจะมาจากไหน เอาเงินมาจากไหนอะท่านนายกบอกอะ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็บอกว่าเรื่องของสินค้าราคาแพง
หารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะคะ
จะพิจารณามาตรการเร่งด่วนบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ไม่ให้กระทบกลไกตลาดเพิ่มเติมจากหลายมาตรการที่กระทรวงพาณิชย์
และกระทรวงพลังงานได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับคือตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันแพงกันไปแบบขยับขึ้นทีละอย่างสองอย่างไปเรื่อยอะ
ก็ล่าสุดที่คุณมดดำพูดในรายการข่าวใส่ไข่มะละกอแพง

ส้มตำนี่คนไทยกินกันแบบโอ้โหทุกครัวเรือน

เนื้อวัวเมื่อวานนี้ก็ขึ้นราคาปลาเปลือนี่ไปหมดเลยนะฮะทุกผู้ชมครับที่